ก็คงจะต้องถูกดำเนินคดีแล้วก็อาจจะโดนแจ้งข้อหาหนักเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าไม่ใช่แค่คุณนะที่เสี่ยงอันตราย
คนที่เขาขับรถตามมาคันหลังอาจจะเสี่ยงตายได้เหมือนกัน
ขับรถไปเที่ยวป่าเขาใหญ่แล้วไปเจอช้าง
จังหวะนั้นแหมเร่งเครื่องใส่ไม่พอ
เปิดประตูแล้วหยิบมือถือมาถ่ายภาพถ่ายคลิปอีก

เฮ้ยมันมากเลยอ่ะ

เดี๋ยวแจ้งเจ้าหน้าที่
แจ้งเจ้าหน้าที่ไปเดี๋ยว
มันโกรธแล้วน่ะ หางชี้สุดๆแล้วเธอ

เออกวนเหมือนไปยั่วช้างอะ
นี่ฮะกวนประสาทมากไปยั่วช้าง
คนอัดคลิปนี่คือเขาพูดไปด้วยอัดคลิปไปด้วยนะ
ถึงขนาดที่ว่าช้างเนี่ยคือหางเขาชี้ตั้งเลย

ปกติถ้าเราดูกันว่าช้างโกรธหรือไม่โกรธ

คือช้างก็ส่งเสียงร้องคือเหมือนเขาก็หวงอาณาเขตด้วย

ซึ่งเทียบกันกับตอนแรกที่ช้างเขายืนอยู่บนถนน
เดี๋ยวลองขึ้นหน้าต่างคู่ก็ได้ครับ
ปรากฏว่าช้างตอนแรกเขาก็ยืนของเขาโอเค

ทำให้คนที่เขาขับรถก็รู้สึกกลัว
แต่เขายืนตอนนั้นอารมณ์เขาก็ยังดูเฉยนะฮะ
ใช่ดูสบายกินย่ากินอะไรของเขาน่ะ

จังหวะที่ช้างเองก็วิ่งเข้ามาหารถด้วยต่างฝ่าย

แทนที่คนขับรถคันนี้จะขับเลยไป
ที่ไหนได้คุณไปชะลอแล้วคุณเร่งเครื่องใส่เขา

แล้วก็อารมณ์ช้างคือโกรธเลย

โอ้โห แล้วเปิดประตูออกมาผมชวนคุณมิ้นคุณผู้ชมช่วยผมดูหน่อยชัดๆ
ฮะ คนไทยไหมนั่นน่ะ
ดูยากเหมือนกันนะเพราะมันไม่ค่อยชัดอะแต่ก็
มันยังไม่เคยเห็นคนไทยทำพฤติกรรมแบบนี้เท่าไห
คือหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติไหมที่รู้สึกว่า
อาจจะคุ้นเคยกับการไปเที่ยวซาฟารีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า?
คนเขามองว่าคล้ายกับฝรั่งเหมือนกันนะ ทะเบียนรถ
แต่น่าจะเป็นผู้ชายเดี๋ยวรอตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ
เบิ้ลเครื่องไม่พอชะลอรถเปิดประตูถ่ายคลิปถ่ายภาพ
มีมอเตอร์ไซคันข้างหน้าเองก็คงจะต้องมาเตือนแล้วมาบอก
อันนั้นเขาเริ่มวนรถหนีแล้วนะกลัวเหมือนกันนะ
คือคุณรอดเนี่ยมันก็โชคดีของคุณ
แต่คิดดูถ้าคันหลังตามมาแล้วช้างเขายังอารมณ์ค้าง
ก็นี่ไงเนี่ยคันหน้าขับไปแล้วใช่ไหม
แต่ช้างเนี่ยคือลักษณะยังหุดหงิดอยู่เลย

นี่ครับเกิดเคราะห์ร้ายมาตกที่คันข้างหลังทำยังไง
เกิดช้างเขาโมโหพุ่งเข้าใส่
แล้วเกิดเรื่องเศร้ามีคนเจ็บมีคนตายใครจะรับผิดชอบ

ถามเรื่องนี้ไปที่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
จุดนี้คือพิกัดถนนโค้งขึ้นเขาใหญ่

หัวหน้าชายาห้วยหงทองครับบอกว่าได้เห็นคลิปดังกล่าวแล้ว
เป็นช่วงโค้งกม ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ในฝั่งพื้นที่ปราจีนครับ
พฤติกรรมของคนขับรถคันนี้บอกเลยไม่เหมาะสม
อกจากจะเกิดอันตรายต่อตัวเองแล้ว
ยังเกิดอันตรายกับคนอื่นได้อีกด้วย

ที่สำคัญคุณกำลังไปกระตุ้นให้สัตว์ป่า
มีพฤติกรรมที่ดุร้ายครั้งนี้รอดก็แล้วไป
แต่ถ้าเกิดครั้งหน้าเขาฝังใจแล้วเจอรถคันไหนพุ่งใส่

เพราะจริงแล้วตรวจสอบได้ไม่ยากเลยครับ
และเดี๋ยวจะตามตัวมาดำเนินคดีเปรียบเทียบปรับ

ตามความผิดของพรบอุทยานแห่งชาติเนี่ย

คุกไม่เกินห้าปีนะปรับไม่เกินสองหมื่นบาท

แล้วฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าหน้าที่ก็มีโทษอีกเช่นเดียวกัน

และจะรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ คุณผู้ชม